มาดูเหตุการณ์นะคะเป็นพยาบาลอายุสามสิบแปดปีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ถูกจ่อยิงในขณะที่นั่งพักหลังจากวิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วคนก่อเหตุไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นน้องเขย
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะเพราะว่าไปกบดานอยู่ที่จังหวัดสงขลา
ด้วยการเปิดห้องนอนอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งนำตัวมาสอบสวนแล้วเขายังคงปฏิเสธนะ
บอกว่าไม่ได้เป็นคนทำวันนั้นเนี่ยเอาปืนที่เขาบอกว่าเป็นปืนที่จำนำเนี่ย
เอาไปให้พี่สะพ้ายเฉยไม่ได้เป็นคนจ่อยิงเนี่ยนะคะ
นี่เป็นช่วงของการที่บุกเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหานะคะในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่เขาเปิดห้องเอาไว้ไปดูช่วงเหตุการณ์นี้กันค่ะ
ช่วงของการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือเข้าไปเมื่อวานนี้นะคะ
เพื่อที่จะไปรวบตัวนายวัชรินสัสดีอายุยี่สิบแปดปี
นายวัชรินนี่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดทุ่งสงศ์นะคะ
ก่อเหตุยิงนางเรนุวัลกลับดีอายุสามสิบแปดปี
พยาบาลฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงศ์
ซึ่งเป็นพี่สะพ้ายเสียชีวิตที่บ้านพักรถไฟเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อย
เขาหนีมากบดานด้วยการเปิดห้องพักที่รีสอร์ท
นอนอยู่จุดนี้มาแล้วสามวัน
ขณะที่เข้าตรวจค้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เตรียมพร้อมในการเผชิญเหตุ
เพราะกะไว้ในใจอยู่แล้วก็คือคนร้ายน่าจะมีปืน
เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมไปเลยค่ะทั้งอาวุธและโล่
พร้อมจะตอบโต้ทันทีถ้าผู้ต้องหาขัดขืนไม่ยอมมอบตัวหรือว่ามีการยิงต่อสู้กัน
แต่มันผิดคาดจากที่คุณผู้ชมเห็น
พอเจ้าหน้าที่ไปเคาะประตูเรียกนายวัชรินปุ๊บเนี่ย
วัชรินยอมเปิดประตูออกมาแบบง่ายดายนะคะไม่ขัดขืนแต่อย่างใดเลย
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวออกไปจากห้องเข้าไปตรวจค้นภายในห้อง
ในห้องไม่พบปืนหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายอื่นนะคะ
นี่เป็นช่วงช่วงที่จับกลุ่มเขาเดินออกมาจากห้องแบบนี้เฉยเลย
หลังถูกจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ส่งตัวนายวัชรินไปดำเนินคดีที่โรงพักทุ่งสง
ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุและถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนและข้อหาที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนอีกสองข้อหานะคะ
หลังนำตัวมาสอบสวนนายวัชรินให้การปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะ
บอกว่าไม่ได้เป็นคนยิงวันเกิดเหตุเขาเล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้
วันเกิดเหตุผู้ตายซึ่งเป็นพี่สะพ้ายเนี่ย
โทรศัพท์มาหาบอกว่าให้เอาปืนที่จำนำไว้ไปส่งให้เขาหน่อย
เพราะว่าผู้ตายรับจำนำปืน
จากนั้นเขาขับรถออกมาทันทีก็คือเอาปืนไปให้พี่สะพ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขับรถออกมาเลยไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ยิง
แต่ในทางการสืบสวนเนี่ยทราบว่าสองคนนี้มีเรื่องขัดแย้งกัน
เกี่ยวกับการลงทุนทำกิจการร่วมกัน
โดยผู้ตายกล่าวหาว่านายวัชรินช่อกงเงิน
จึงทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยโกรธแค้นและก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะคะ
ตำรวจบอกว่าปฏิเสธไปเถอะวัชริน
เพราะการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ
มันมีภาพชัดเจนทราบว่ามือปืนรายนี้ก็คือวัชริน
เป็นคนยิงจริงคือภาพมันภาพมันฟ้องอะค่ะ

จากนั้นก็เลยขอหมายสารจังหวัดทุ่งสงศ์เข้าจับกลุ่ม

ตำรวจบอกว่าแม้ว่าจะปฏิเสธ
แต่ตำรวจมีหลักฐานดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนค่ะ